ผ่านไปมากันที่ข่าวร้อนของวงการบันเทิงกันหน่อย
เมื่อวานนี้หลายคนบอกเฮ้ยข่าวจริงเปล่า
ข่าวจริงหรือเปล่าสำหรับข่าวของพิงกี้สาวิกาคุณผู้ชมค่ะ
วงการกันเหมือนกันมันมีข่าวปล่อยออกมาว่า
สารอาญาไม่ให้ประกันตัวพิงกี้พี่ชายและคุณแม่
หลายสำนักข่าวพาดหัวข่าวกันแบบว่าโอ้ตรงตรงกันเลยนะคะ
ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำกลายเป็นข่าวใหญ่โตคุณผู้ชม
จะว่าไปแล้วนะเส้นทางในชีวิตของนางเอกสาวสวยตาคมคนนี้
ไม่ง่ายเลยจริงคุณผู้ชมพิงกี้เองอยู่วงการมานานค่ะ
มรสุมข่าวใหญ่แบบนี้มาหลายต่อหลายครั้ง
เกิดอะไรขึ้นบ้างเราไปย้อนเรื่องราวให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
พิงกี้สาวิกานะคะนางเอกสาวมากฝีมือ
เส้นทางในวงการของพิงกี้จนถึงวันที่เธออายุ สามสิบหก ปี
ต้องผ่านเรื่องราวข่าวร้อนข่าวใหญ่ไม่จบไม่สิ้นค่ะ
กลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะพิงกี้สาวิกาตกเป็นข่าวใหญ่ดังมากๆในตอนนั้น
นั่นก็คือประเด็นการเข้าไปผัวพันในครอบครัวของคุณเป๊กสัญชัยกับพี่ธัญญาธัญเรศค่ะ
กระแสข่าวค่อนข้างคลึกโครมเลยทีเดียวเพราะว่าพิงกี้ก็ถือว่าเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ
และข่าวเช้ารอบนั้นทำเอาเธอนั้นต้องพักงานในวงการบันเทิงและหันไปเอาดีในวงการบอลลีวูดอยู่พักใหญ่ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเวลาผ่านพ้นไปค่ะทุกคนก็ได้เคลียร์ใจกันเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาก็เลยเกิดเป็นภาพนี้
กลับมาร่วมงานกันได้อีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง
ถือว่าเป็นภาพสุดเตอร์ไพรส์ของวงการณขณะนั้นก็ว่าได้
พี่น้องวงการเดียวกันก็ทำงานร่วมกันได้ค่ะ
เรื่องราวชีวิตรักหลังผ่านมรสุมของพิงกี้ก็ถูกจับตามองไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะพิงกี้ได้ตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวา
ไฮโซหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการ
แต่แล้วหลังจากที่เธอได้ใช้ชีวิตคู่เพียงแค่สามปีค่ะ
กี้ก็ออกมายอมรับว่าได้อย่าขาดจากอดีตสามีเรียบร้อยแล้ว
และตั้งใจจะกลับเข้ามาทำงานในวงการอย่างเต็มตัวอีกครั้งค่ะ
กี้เองเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ต้องสูญเงินเก็บนับสิบล้านต้องเริ่มต้นทำงานหาเงินเก็บเงินใหม่ค่ะ
ตัวเองมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เพื่อสร้างตัวใหม่อีกครั้ง
จนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเธอและครอบครัวตกเป็นข่าวดัง
สารอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะเพราะว่าคดีนี้มีผู้เสียหายกว่า เก้าพัน คนนะคะ
มูลค่าความเสียหายสูงกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ
ทำให้งานนี้ทั้งพิงกี้พี่ชายและคุณแม่ต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำในที่สุดค่ะ
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้านะคุณผู้ชม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเรื่องมันจะจบแบบนี้เลยหรือเปล่าเข้าไปแล้วหรือยัง
หลังจากนี้มีอะไรให้เธอได้ออกมาแก้ต่างแก้ตัวอีกไหมนะคะ
ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าให้เป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายนะฮะ
หลังจากนี้ทางด้านตำรวจแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเขาจะมีการเผยรายชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องมาเรื่อย
รอติดตามประเด็นใหม่ได้กับทางช่องไทยรัฐของเราแล้วก็ไทยรัฐนิวโชว์นะคะคุณผู้ชม
จำจริงอาจจะต้องตัดผมน้องพิงกี้ด้วยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวบอกว่าอ้าวมีคุณแก้มบุ๋มด้วยไหมดารากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนละแก้มบุ๋มนะคะคุณแก้มบุ๋มนะคะ
กันนะคะส่วนเรื่องละครของน้องพิเกียร์นี่คนถามมาเยอะค่ะคือน้องพิ้งกี้ตอนนี้มีถ่ายละครอยู่สองเรื่องในการเรื่องนึงกับพี่ชอดนะคะก็คือดงดอกไม้อันนี้ถ่ายทำไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแล้วก็คือจริงจริงอ่ะวันพุธอ่ะวันอังคารน่าจะเปิดตัวแล้วก็ต้องรอดูมั้ยคะว่าจะทำยังไงจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าหรือ
ของพี่ต่ายณัฐพลนะคะ ก็ก่อนหน้านี้คือถ่ายทำไปแล้วบางส่วนนะคะ แล้วก็พิงกี้ติดโควิดก็หยุดไปนะคะ ก็ท้ายที่สุดนะคะต้องดูค่ะว่าแนวทางของคดีจะเป็นยังไงนะคะ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันอีกทีนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ให้เป็นตามขั้นตอนของกฎหมายดีกว่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับ
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ